เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะมันเกิดเหตุคอนโดมิเนียมเนี่ย
มันพังถล่มลงมาครับที่สำคัญเนี่ย
ทำให้มีคนงานเสียชีวิตหนึ่งศพด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้เพราะว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นคอนโดมิเนียม
สูง ยี่สิบเจ็ด ชั้น อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ติดอยู่กับถนนประชาราษฎร์สายสองค่ะใกล้กับสี่แยกบางโพที่กรุงเทพของเรานี่แหละค่ะ
หน้าไซส์งานเนี่ยมีคนงานต่างด้าวอยู่บริเวณนั้นเนี่ย
หลายคนนะคะหลายคนก็คือตกใจกันบางคนก็ร้องห่มร้องไห้
ตรวจสอบค่ะที่เกิดเหตุพบว่าไปเจอผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าราย
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะหนึ่งศพ
สามคนแรกที่บาดเจ็บเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่าทางไซส์งานเนี่ย
นำขึ้นรถกระบะคือไปส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยที่เหลือกู้ชีพปอเต็กตึงเนี่ย
นำส่งโรงพยาบาลวชิระไป ตอนนี้เนี่ยที่ดูในที่เกิดเหตุเขาบอกว่า
น่าจะเป็นเพราะว่าพื้นคอนกรีตมันยังไม่เซ็ตตัว
มันก็เลยร่วงหล่นลงมาทับคนงานนะคะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครเองก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเสียชีวิตหนึ่งรายตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการ
ทางด้านของคนเห็นเหตุการณ์ค่ะนางยุภาวัยเสียงเพราะค่ะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยได้ยินตอนนั้นเนี่ยสักประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ของวันที่สามสิบเมษายนถามว่าได้ยินอะไร
เขาบอกตอนนั้นจริงเวลากลางคืนมันเป็นช่วงที่หยุดทำงานแล้วนะ
แต่จังหวะนั้นเหมือนได้ยินเสียงดังโครม
ออกมาจากด้านในอาคารที่ก่อสร้าง แล้วก็เลยรีบวิ่งไปดู
พบว่าเห็นอาคารพังถล่มแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอย่างที่เห็นค่ะ
แล้วได้ยินเสียงดังโคมแล้วก็เลยข้ามถนนไปดู

แต่ไปทางนี้ไม่รู้ว่าไปโรงพยาบาลไหน

ก่อนหน้านี้เคยมีเสียงดังอย่างนี้

ห้าทุ่มกว่า เขาไปโรงพยาบาลอะไปรถอะไร
เขาเอารถกระบะของเขามารับไปเอง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือคนที่เห็นเหตุการณ์นะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโอไปกันหมดแล้วค่ะ
ทั้งตำรวจนครบาลบางโพชุดพิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบที่เกิดเหตุไปหาหลักฐานแล้วก็ยังมีกู้ภัยต้องไประดมกำลัง
แล้วก็เอาอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยบอกแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะต้องให้วิศวกรที่เป็นผู้ควบคุมงาน
ตรวจสอบโครงสร้างอาคารชั้น ยี่สิบเจ็ด ก่อน

แล้วที่สำคัญเพราะว่าทำไมต้องมาตรวจสอบ
เนื่องจากเขาต้องเข้าไปกู้ร่างของคนเสียชีวิต
ที่ยังติดอยู่ภายในนั่นเองค่ะ ครับ